เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของขาเทียม
สำหรับใช้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ
ปัจจุบันขาเทียมจะเป็นขนาดของผู้ชายสักส่วนใหญ่
เพราะผลการสำรวจพบว่าผู้ชายจะเป็นผู้พิการมากกว่าผู้หญิง

เขาคิดค้นเรื่องของขาเทียม
ที่จะเหมาะสำหรับสภาพร่างกายของผู้หญิง
และที่สำคัญเพื่อเป็นการให้สวมใส่รองเท้าได้หลากหลายขนาด

หรือรองเท้าส้นสูงถึงสี่นิ้ว
ก็จะสามารถสวมใส่ได้ด้วยนะครับ
โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์

เพื่อให้ผู้พิการหญิงสามารถใส่รองเท้าได้หลากหลายรูปแบบ
รองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าส้นสูง

คือสามารถปรับให้พอดีกับการสวมรองเท้าส้นสูง
ที่มีความสูงได้มากถึงสี่นิ้วนะครับ

ที่ต้องสูญเสียขาและเท้าไปด้วยนะครับ

เทียมนี้จะทำให้ผู้หญิงใส่รองเท้าได้ทุกรูปแบบ
โดยไม่จำเป็นต้องนำขาเทียมหลายแบบติดตัวไปด้วย
วิธีการใช้ขาเทียมนี้ก็เพียงปลดล็อกตัวคาน
แล้วก็ปรับให้เข้ากับส่วนหน้าก็เท่านั้นเองนะครับ
ไอเดียนี้ได้มาจากทหารหญิงในกองทัพอเมริกัน เจ็ดสิบหก คน
สูญเสียขาและเท้าไปตั้งแต่ช่วงสงคราม
อัฟกานิสถานตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ
แต่ขาเทียมสำหรับผู้หญิงนั้นหายากจริง

และการทำขาเทียมก็มักสร้างขึ้นจากพื้นฐาน
ของลักษณะร่างกายและก็ลักษณะขาและเท้า

ผู้พิการได้ทดลองทดสอบขาเทียมรุ่นทดลองนี้
ตั้งแต่แบบที่สวมใส่กับรองเท้าส้นเตี้ย
จนถึงสวมใส่กับรองเท้าส้นสูงหนึ่งนิ้ว
แต่สำหรับรองเท้าส้นเข็มสูงสี่นิ้วนั้น

เนื่องจากกังวลว่าสาวหลายคนที่ใส่ขาเทียมแบบนี้
ใส่รองเท้าส้นสูงอีกจะตกส้นนั่นเองนะครับ
นักศึกษากลุ่มนี้ยังได้พัฒนางานวิจัยนี้ต่อไป
โดยเน้นที่กลุ่มผู้หญิงรวมถึงผู้ที่สูญเสียแขนด้วยนะครับ